จอมปลวกที่ว่านะคุณผู้ชมรูปร่างมันคล้ายกับพญานาค
มันเหมือนไหมอะคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เรามาช่วยทำบ้านผู้ยากไร้นะครับ
พอดีมาเจอเนี่ยจอมปลวกเหมือนพญางูใหญ่

เหมือนจริงครับเหมือน เหมือนพญางูใหญ่จริงๆ
คุณผู้ชมดูค่ะเจ้าของคลิปบอกเหมือนพญางูใหญ่
งูใหญ่ในความหมายณที่แห่งนี้หมายถึงพญานาคไหม

บางคนก็เทียบว่าพญานาคก็คืองูใหญ่ก็ว่ากันไป
แต่ว่าจอมปลวกนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนะ
ถ้าเทียบกับพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือใต้ถุนบ้านอะนะคะ
คุณผู้ชมดูค่ะเจ้าของบ้านเขาเองก็แบบมือแปลกอกแปลกใจนะคะว่าเออมันมาได้ยังไง
แต่พอคนที่เขาจะมาปรับปรุงบ้านหลังนี้ถ่ายคลิปลงไปในโซเชียลมีเดีย
ชาวเน็ตไม่รอช้าค่ะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของจอมปลวกกันมากมาย

มันเป็นรูปร่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งตั้งงานได้อย่างนี้

ฐานเล็กตรงโคนมันใหญ่

ถ้าเกิดว่าโดนน้ำนิดนึงหรือว่าเดินชนนิดหน่อยอาจจะทลายลงมาก็ได้
ก็เอามาฝากกันสำหรับใครที่ชื่นชอบดูจอมปลวก